เมาแล้วขับนะคะคุณตำรวจ งงแค่เมาแล้วขับไม่ต้องงงก็เมาไง
โพสต์ไปกระแสตี ตอนโพสต์น่าจะเมาอยู่ดูทรงแล้วนะคะ
กระแสตีกลับคนต่อว่าเยอะแยะมากมายสุดท้ายต้องมาโพสต์โพสต์ขอโทษอะ
เพราะตำรวจเขาก็ทำอย่างถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วนะครับ
นะฮะมีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะแล้วก็มีเพจเฟซบุ๊กเนี่ย
ที่ชื่อว่าเพจข่าวสารชาวบ้านโป่งเนี่ยเอาภาพเป็นรูปภาพขณะที่ตำรวจไปตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรป้องกันอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์
พร้อมข้อความระบุแบบนี้อย่างที่อ่านไปสักครู่นะฮะ
อะไรเมาแล้วขับโดนปรับแปดพันงงแค่เมาแล้วขับนะคะคุณตำรวจสพบ้านโป่งนะฮะ
หลังจากที่ผู้หญิงคนนี้ถูกเรียกตรวจเป่าแอลกอฮอล์แล้วก็โดนจับไปเพราะเธอเธอเธอดื่มมานะฮะ
แล้วก็โพสต์ไปจนถูกกระแสสังคมเนี่ยออนไลน์นะฮะ
ภาควิจารณ์ก็การกระทำของผู้โพสต์ว่าไม่ถูกต้องเยอะแยะมากมาย
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปถามข้อเท็จจริงจากร้อยตำรวจโทมรุ่งโรธมัศยวานิชกูลนะฮะ
เป็นรองสารวัตรจราจรสพบ้านโป่งบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะที่ไปตั้งด่านอยู่ที่บริเวณสะพานข้ามครองชลประธานหน้าวัดดอนตูม
เทศบาลเมืองบ้านโป่งก็มีผู้ชายขับรถสายไปสายมา
ก็เรียกตรวจวัดเป่าแอลกอฮอล์พบว่ามันก็เกินเขาไม่ให้เกินห้าสิบ
เกินไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
แม้เกินมากเกินน้อยก็คือเกินก็แจ้งให้ทราบว่าต้องถูกดำเนินคดีตาม
พรบจราจรนะครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ส่งฟ้องศาล
ต่อมาน้องผู้หญิงเนี่ยซึ่งเป็นคนโพสต์เนี่ย
ซึ่งนั่งมาด้วยมาถามถึงเรื่องของค่าใช้จ่าย
เกี่ยวข้องกับโทษค่าปรับแล้วก็บอกไปแล้วน้องผู้หญิงคนนี้ก็เอาคำพูดของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กโดยคาดว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้โพสต์นะครับ
ว่าจะต้องไปเสียค่าปรับเท่าไหร่นะครับ ตำรวจในด่านนะครับ
ตำรวจในด่านก็อธิบายไปว่าการปรับขึ้นอยู่กับศาล
เราส่งไปแล้วพนักงานสอบสวนจะส่งสารต้องไปปรับที่ศาล
แล้วน้องผู้หญิงถามว่าจะต้องปรับเท่าไหร่ ตำรวจในด่านก็บอกว่าประมาณ หกถึงแปดพัน นะครับ
แต่จริงแล้วโทษปรับเป็นหมื่นนะครับแต่ศาลราชบุรีก็ปรับประมาณนี้แหละครับ
หกพัน ถึง แปดพัน ก็เลยแนะนำไปแค่นั้นตำรวจไม่มีสิทธิ์ปรับต้องไปปรับศาลครับ
ต้องบอกว่าคนโพสต์เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่โดนจับ
แต่เป็นน้องผู้หญิงที่นั่งซ้อนท้ายผู้ชายที่ขับรถไปแล้วผู้ชายเป็นคนโดนเป่า
โดนจับแทนผู้หญิงก็ไปโพสต์ไม่พอใจก็เป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน
ก่อให้เกิดความเสียหายหรือว่าความเข้าใจผิด
เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีพรบคอมพิวเตอร์เดี๋ยวถูกฟ้องร้องได้นะครับ
เวลาต่อมาผู้หญิงที่เป็นคนโพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวนี้สำนึกผิดคุณผู้ชม
แล้วก็ไปโพสต์ใหม่ว่าจากเหตุการณ์เมื่อวานที่โพสต์ลงไป
ต้องขอโทษทุกคนในกลุ่มด้วยน้อมรับความคิดเห็นทุกคนที่มาคอมเมนต์
ขอโทษด้วยค่ะก็หมายความว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม
เพจที่มีชื่อว่าข่าวสารชาวบ้านโป่งซึ่งมีคนบ้านโป่งอยู่เยอะมากนะฮะ
แล้วก็ไปโพสต์ซะเองก็กลายเป็นกระแสถูกโจมตีถูกต่อว่าซะเอง
ก็ต้องมีการขอโทษทางด้านของตำรวจเขาด้วย
ต้องคิดดีนะเวลาจะพูดจะทำอะไรลงไปนะคะแม้กระทั่งในโลกออนไลน์ก็ตาม